กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตตอน เพื่อนกันต้องช่วยกันทำเวร
กัปตันแน็กมาแล้วครับ โอ้โห ขยะเต็มถังเลย เว้นใครทิ้งขยะเนี่ย
ไหนดูซิใครเอาเปรียบเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนทำเวร
น้องๆครับ การทำความสะอาดห้องเรียนที่ต้องมีเวรผลัดเปลี่ยนกันทำทุกวันหลังเลิกเรียน
เป็นการฝึกความรับผิดชอบต่อหน้าที่ รู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม
แต่ถ้าหากมีใครสักคนบกพร่องต่อหน้าที่ ห้องเรียนเราก็จะมีสภาพสกปรกแบบนี้
คงไม่มีน้องๆคนไหนอยากเข้ามานั่งเรียนใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นอย่าเอาเปรียบเพื่อน อย่าหนีเวรเป็นเพื่อนกันต้องช่วยกันทำเวร
และช่วยกันดูแลรักษาของที่เป็นสมบัติส่วนรวม
แล้วก็อย่าลืมปิดไฟ ปิดแอร์ หรือปิดพัดลมก่อนกลับบ้านด้วยนะครับ
สังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา
รวมไทยต้านโกง สนับสนุนโดยกองทุนปปช.